คุณผู้ชมครับมาดูอุทาหรณ์นะฮะจอดรถเนี่ยนะครับถ้าคุณไม่เข้าถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัตินะถ้าคุณไม่เข้าเกียร์พีอะ นะฮะคุณก็ต้องดึงเบรกมือรถคันไหนต้องทำแบบนี้เพราะไม่งั้นนะ รถมันไหลอะ ไหลแล้วกลับมาหาไม่เจอด้วยอืม
คุณผู้ชมครับดูผู้ชายคนนี้นะฮะมาจอดรถแล้วก็นะฮะลงจากรถมาตอนขับรถมาจอดหน้าร้านค้าแล้วก็ลงไปซื้อของรถกระบะก็หันออกถนนไปเป็นปกตินะครับก็ไม่มีใครเข้ามาใกล้ตัวรถทั้งสิ้น คนขับยืนอยู่หน้าร้านเห็นไหมครับแต่รถมันไปแล้วคุณคุณผู้ชมฮะ รถมันเคลื่อนไปแล้ว รถมันกำลังจะผ่านถนนไปแล้ว

นะฮะ รถเขาเบรกให้ไม่ชนแต่ว่า ฝั่งตรงนู้นเป็นคลองครับเห็นไหมครับมันมีสะพานและมีประตูน้ำอยู่

เฮ้ยรถเราตกลงไป
คราวนี้ต้องแจ้งกู้ภัยสิครับ

เครนต้องมาลากรถกระบะขึ้นมานะครับ

ถ้าไม่จอดเข้าเกียร์ปาร์ค
นะตัวพีก็นะฮะดึงเบรกมือให้เรียบร้อย
ไม่งั้นหัวทิ่มแบบนี้เลยครับครับ